นี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมตกลงชดใช้ค่าเสียหายค่ะ
กรณีของดรมาขโมยเด็ดยอดบอนสี
นั่นสิคุณข่าวนี้มันเป็นข่าวมาเนี่ย
ก่อนหน้านี้แล้วแล้วทางเจ้าของเนี่ยเขาก็โมโหนะ
ฉุนมากขึ้นมากเอาคลิปไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ล่าสุดเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ติดต่อกลับมาแล้วก็ยินดีจะชดใช้ค่าเสียหาย
เดี๋ยวให้ฟังก่อนค่ะเจ้าของร้านเนี่ยขึ้นมากเลยนะ
ด่าเลยล่ะเอาฟังตอนที่คุยกับผู้ก่อเหตุค่ะ
ต้นที่มึงหยิบไปมีแต่ต้นแพงๆมึงก็รู้วันนี้แต่ละต้นที่มึงถามก็เป็นหมื่นกี่ต้นแล้ว

มึงอยู่ไหนมึงพากูไปด้วย ไม่ได้มีเลยเหรอครับ มึงอย่ามามึงมือบอลมึงเด็กไป
โอ้โหสาวเจ้าของต้นบอนเนี่ยโมโหหนักเลยนะ
ใช่ค่ะ คุยกับดรเหรอเออฉันไม่กลัว
ก็ขึ้นมึงขึ้นกูแบบนี้แหละ ใช่ค่ะ
อย่ามาอ้างว่ามือบอลเนี่ยคือตั้งใจเด็ดบอนสี
เออมือบอลกับบอนสีนะ เออใช่มือบอลมาเด็ดยอดบอล
โอ้โหบอลเนี่ยมันไม่แตกยอดได้ง่ายนะคุณ
พอแตกยอดออกมานับเป็นมูลค่าได้เลย
อแล้วเนี่ยคือมูลค่ามันเสียหายหลายแสนนะคุณผู้ชม
ข่าวของเราก็ไปที่ร้านสวนบอนสีน้องดรีมค่ะ
อยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดนนทบุรีแถวซอยงามวงวานสิบแปดแยกสามเนี่ยนะ
คือคลิปเมื่อสักครู่นี้ มีการโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็เห็นว่าคนร้ายคนที่ก่อเหตุทั้งสองคนเนี่ย
มาขโมยเด็ดยอดบอนสีไป แล้วเราก็เลยไปคุยกับน้องสาวเจ้าของร้าน
คือคุณถิติพรรามวงค่ะเธอก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะนะ
คนที่เขามาแต่งตัวดีก็ทำทีมาเป็นสอบถามเรื่องบอนสีนะ
ถามกับพี่สาวคือคนนึงถามนะเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
ส่วนอีกคนนึงไปก่อเหตุไปเด็ดยอดบอนสีไง
ทีนี้หลังจากที่ลูกค้านะตอนนั้นยังเรียกว่าเป็นลูกค้าอยู่
ออกจากร้านไปเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็พี่สาวก็มาเห็นว่าเอ๊ะ
แล้วทำไมยอดบอนสีมันถูกเด็ดไปมันหักยอดไป
แล้วมันเป็นทุกต้นที่เขาถามนะต้นนี้ชื่ออะไรราคาเท่าไหร่

ทีนี้ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูอ้าวนี่ไงทั้งสองคนเนี่ยเด็ดเอาไปนี่ทีนี้

นี่แหละค่ะทีนี้เขาพยายามติดต่อไปที่เบอร์มือถือที่ให้เอาไว้นะ
แต่ว่าปลายทางเขาปิดเครื่อง
ก็เลยเอาคลิปนี้เอาภาพนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคงเห็นแหละ
สองคนที่ก่อเหตุก็คงเห็นภาพตัวเอง
คลิปตัวเองก็เลยติดต่อกลับมาบอกว่า
เดี๋ยวจะเอาเงินมาจ่ายค่าเสียหายให้
แล้วอย่าไปแจ้งความได้ไหมพี่

มัน สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท

เขาเรียกค่าเสียหายเพิ่มอีกแสนนึง
รวมแล้วเป็น สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท
ทีนี้เขาก็มีการบันทึกลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย
นี่ไงคำถามที่หลายคนอยากรู้ว่า
ไปแต่ยอดเอาไปทำอะไร

บอกว่าเออคือผมก็เพิ่งมาหัดเล่นบอลสีเล่นไม้ด่างพวกนี้
แต่ไม่มีตังค์ไม่รู้จะเอาตังค์จากที่ไหนไปหาซื้อพันไม้
ก็เลยคิดว่าไปศึกษาวิธีจะเอายอดบอนสีไปเพาะชำ
รู้แล้วว่าเอายอดไปเพาะชำได้ก็เลยมาเด็ดไปซะเลย

จะใช้วิชาการของผมในฐานะดรอย่างนี้เหรอฮะ
เอาความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่ามาทำแบบนี้ไหม

แล้วเขาก็มีการตระเวนดูตามร้านต่างด้วยนะ

แล้วก็มาเจอว่าเออร้านเนี้ยมันมีบอนสีพันธุ์ที่ต้องการเลยเลยเนี่ย
ก่อเหตุเขาก็วางแผนกันคนนึงไปคุยกับเจ้าของร้าน
เบี่ยงเบนความสนใจและอีกคนนึงก็ลงมือเด็ดยอดไป

ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายมานะคะเกือบสี่แสนแน่
โอ้โห อะ เด็ดเก่งนะฮะ มาดูอีก